เราใช้ทุกนาทีที่มีอยู่นะครับให้มีคุณค่ากับ เด็กทุกคนให้ได้ให้ทำให้ได้ทุกทางที่เราทำได้เราทำหมด
ในทุกจุดที่เราทำเนี่ยเราต้องเน้นความปลอดภัยเป็นสำคัญ เราไม่พบเราไม่เลิกครับ
น้ำนางนอน เจ้าไม่อาจซ่อนความดี ไม่อาจซ่อนสามัคคี ที่คนไทยมีต่อกัน
จากเหนือจดใต้หลายชีวิตทุ่มเทบากบั่นสิบสามชีวิตติดในถ้ำนั้นยิ่งกว่าเดิมพันมันกว่าฟุตบอล
ก่อนนี้มีใครบ้างรู้ แม่สายนั้นไกลสุดกู จู่จู่ชื่อเสียงกระชอน
สิบสามหมูป่า ทีมอาคาเดมีละอ่อน จงเป็นตำนานเป็นอุทาหรณ์
สอนใจคนไทยมิให้ประมาทเที่ยวทำเที่ยวป่าหน้าน้ำหลากมากอันตราย
บนโลกใบนี้ไม่เคยมีเรื่องเหนือธรรมชาติ มีแต่พลังของคนทางชาติ
บทบาทช่วยเหลือเกื้อกัน
เที่ยวทำเที่ยวป่าหน้าน้ำหลากมากอันตราย
คุณน้ำนางนอนมิใช่นิยาย
แต่เป็นเรื่องจริงเป็นความผิดพลา
บนโลกใบนี้ไม่เคยมีเรื่องเหนือธรรมชาติ
มีแต่พลังของคนทางชาติ
ทุ่มเทบทบาทช่วยเหลือเกื้อกัน
ตั้งแต่องค์ราชันรัฐบาล
ข้าราชการทหารตำรวจและประชาชน
ตอนนี้ยืนยันว่าทุกคนปลอดภัย นะครับ แต่ ผมส่งทีม ซีลี อีกชุด ใหญ่ นะครับไม่ อาจ ซ่อนสามัคค ที่ คนไทย
พอหมอและ พยาบาลเข้าไป ดู มี ต่อ กัน จากเหนือจดใต้หลายชีวิตทุ่มเทบากบั่นสิบสามชีวิตติดในถ้ำนั้นยิ่งกว่าเดิมพันมันกว่าฟุตบอล
ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเลยนะครับทุกหน่วยนะ
คือมีวันนี้ได้เนี่ยทุกคนให้ร่วมแรงเนี่ยฮะคุณดู
ร่วมแรงกันแล้วไม่ใครไม่นอนนะเพราะว่าใกล้แล้วใกล้แล้วจน

เป็นอย่างนี้ แล้วผมเชื่อว่าประเทศไทยจะจะรุ่งเรือง ก็ขอบคุณทีมทุก ทีม เที่ยว ทำเที่ยวป่าหน้าน้ำหลากมา
ลายคุณน้ำนางนอนมิใช่นิยายแต่เป็นเรื่องจริงเป็นความผิดพลาด บนโลกใบนี้ไม่เคยมีเรื่องเหนือธรรมชาติมีแต่พลังของคนทางชาติทุ่มเทบทบาทช่วยเหลือเกื้อกัน ตั้งแต่องค์
ชัน รัฐบาลข้าราชการทหารตำรวจและประ
ขอบคุณแทนพ่อแม่เด็กๆด้วยครับ